ข้นของฟุตซอลลีกตอนนี้นะครับถือว่าแฟนๆให้ความสนใจเลยครับ
เพราะว่าการลุ้นแชมป์นั้นเกิดขึ้นแบบเกมต่อเกมระหว่าง
รอบหลายปีของแฟนๆโตเล็กนะครับ ผลงานของการท่าเรือก็ต้องการสาม
คะแนนเพื่อกดดันชลบุรีต่อด้วยแต้มเท่ากันนะครับ หลังจากที่ชลบุรีนั้นเก็บสาม
แต้มก็นำไปก่อนครับ วันนี้ท่าเรือก็ต้องการชนะนะครับ
ให้ได้สองประตูขึ้นไปนะครับ นำก่อนจากวัชระไลศรีแล้วก็โดน
ราชนาวีตีเสมอนะครับ จากจังหวะของอินิชาประภาพันธ์
จากนั้น มาได้ประตูนะครับ สองหนึ่ง
จากการสกัดเข้าตัวเองของทางพันธวัฒน์ธงชัยนะครับ
เลิศชายยิงก่อนแล้วไปโดนพันธวัฒน์เข้านะครับ แต่ว่าเจษฎาชูเดชครับ
ตีเสมอ สองสอง ครับ กลับมาพีเรียดหลังได้คืนเร็วเพียงแค่สองนาทีเท่านั้น
และดูลูกนี้ครับโอ้โหสุดยอดจริงครับ
เตะมุมนะครับ แล้วยิงเข้าไปตูมเดียวของเลิศชายเลยครับ
ตีเสมอ สามสาม จากเจษฎาชูเดชนาที สามสิบแปด โอ้
แล้วอีกจังหวะหนึ่งครับ ที่เซตขึ้นมาใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด วิสุดท้ายนะครับ
ปิดเกมได้ ได้ประตูจากมากอสครับสุดมันยิงชนะ สี่สาม ครับ
เก็บเพิ่มเป็นห้าสิบหกคะแนนเท่ากับทางชลบุรีแต่ว่ายังทวงจ่าฝูงคืนไม่ได้
เพราะว่ากฎยังใช้เรื่องของประตูได้เสียซึ่งเป็นรองอยู่หนึ่งลูก
แต่ว่าถ้าเกิดว่านัดสุดท้ายแต้มเท่ากันขึ้นมานะครับต้องดูว่าจะมีสถานการณ์นั้นไหมนะครับ
ผลอีกสองคู่เกษมบัณฑิตนะครับเอาชนะศรีสะเกษไปสามต่อหนึ่งแล้วก็กรมทางหลวงครับ
เอาชนะพัทยาไทเทคไป แปดต่อสาม ผ่าน ยี่สิบสาม เกมนะครับเหลืออีกสามนัดเท่านั้นนะครับ
ซอลลีก แต้มเท่ากันนะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ สี่สิบเก้า กับ สี่สิบแปด นะครับ
นั่นคือลูกบวกนะครับซึ่งชมบุรีนั้นบวกนำท่าเรือเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับ